เอาสงกรานต์แบบนี้อย่างที่บอกเพื่อนฝูงพบเจอกันครอบครัวพบปะกันต้องมีการดื่มสังสรรค์พากันไปดื่มชวนกันไปดื่มอยู่แล้วไหนๆได้หยุดยาวทั้งทีใช่ไหมคะ
เพื่อนรักสองคนนี้ทำงานที่เดียวกันชวนกันไปนั่งดื่มฉลองสงกรานที่ร้านคาราโอเกะ
เพราะเอิญใจมันดันตรงกัน สาวเสิร์ฟคนนั้นน่ะเราชอบ เพื่อนก็ชอบ
จีบสาวคนเดียวกันทะเลาะกันไปรอบนึงแล้วนะแต่ก็ยังกินเหล้ากันต่อ
จนร้านปิดออกไปกินต่ออีกร้านหนึ่งทะเลาะรอบสองคราวนี้เอามีดแทงกันยับเลยค่ะ
นี่ค่ะสภาพที่เกิดเหตุเป็นลานจอดรถแถวแถวร้านคาราโอเกะนะคะ ผู้ตายเนี่ยโดนแทงพรุนสิบเอ็ดแผลนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ ไปไม่ไหวแหละ นั่งเมามองศพเพื่อนเนี่ย
นั่งงงงเออเออสลึมสลืออยู่เพราะว่าเมามากอะค่ะแล้วก็นั่งมองศพเพื่อนอยู่แบบนั้นน่ะ
คนก่อเหตุชื่อนายอภิวัฒน์นะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี คนตายชื่อนายก้องเกียรติอายุ ยี่สิบเก้า ปี
โดนแทงเข้าไปเนี่ยสิบเอ็ดแผลที่ตัวกับที่แขนนี่เก้าแผลที่หัวหนึ่งแผลที่หลังอีกหนึ่งแผลค่ะ
แล้วมีดที่ใช้เนี่ยเป็นมีดพกนะคะรวมถึงโดยรอบรอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีขวดโซดาแตกตกอยู่ด้วยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ถนนศาลยานะคะที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ตีหนึ่งสี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา สอบสวนเบื้องต้นอภิวัตคนก่อเหตุนะคะ
ก็เล่าบอกว่าก็ชวนก้องเกียจมาดื่มเหล้า
ร้านคาราโอเกะเฉลิมฉลองสงกรานกันนั่นแหละแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงด้วย
มากันสามคน ดื่มกันตั้งแต่สามทุ่มแล้วปรากฏว่าดันใจตรงกัน
จะไปจีบสาวเสิร์ฟคนเดียวกันน่ะเลยคำเหม็นกันไปรอบหนึ่งแล้ว
แต่ก็นั่งดื่มกันต่อจนร้านปิด ทั้งคู่ก็ชวนกันบอกไปไปต่อ
เป็นโต๊ะหน้าร้านนะคะก็ไปนั่งดื่มกันต่ออีกแป๊บนึง
แต่คราวนี้ก็ทะเลาะวิวาสขึ้นมาเป็นรอบที่สองเขาบอกว่านายก้องเกียรติคนตาย
เอาขวดโซดาตีอภิวัฒน์ก่อนอภิวัฒน์ก็เลยชักมีดออกมา
แล้วก็แทงแบบไม่ยั้งเลยจนก้องเกียรติตายคาที่เลยค่ะ
เป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว หลายปีไหม ยังยังยังเข้า งานประมาณเจ็ดแปดวันนี้แหละ เหรอใครเข้าเราเข้า
หรือเขาเขาเพื่อนเขา เหรออ๋อเพิ่งรู้จักเจ็ดแปดวัน ทำงานที่เดียวกันนะคะ เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่นะคะ ก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังนึงห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้าสิบ เมตรอะค่ะ จากภาพในกล้องตอนตีหนึ่งเก้านาทีนะคะ
จะเห็นกลุ่มคนตายกับเพื่อนสามคนเหมือนกำลังจะเดินออกจากร้านคาราโอเกะผ่านหน้ากล้องไป
ต้องขออนุญาตวงไว้เพราะกล้องมันไกลมากมันอาจจะไม่ค่อยชัดแต่คุณผู้ชมจะเห็นเป็นคนอยู่เนาะ นั่นนะคะ ครับ
จนกระทั่งตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีทั้งสามคนลักษณะเริ่มเหมือนมีการฉุดกระชากัน
เป็นจังหวะเหมือนชุลมุนชุลมุนกันแล้วอะค่ะคิดว่าช่วงนี้แหละ
คือช่วงที่อภิวัฒน์เอามีดแทงนายก้องเกียรติแบบไม่ยั้งนะคะ
กองเลือดยังอยู่ เศษขวดโซดาก็ยังแตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้นนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้กลุ่มของคนตายมากินเหล้าที่ร้านสามคน
แล้วก็เพิ่งมาจะเป็นครั้งแรกด้วย เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน
ตีหนึ่งร้านปิดทั้งสามคนเป็นลูกค้ากลุ่มสุดท้ายที่เดินออกจากร้าน

แล้วก็เห็นว่าเริ่มทะเลาะกันแล้วระหว่างคนตายกับคนก่อเหตุ
จำได้ว่าเป็นลูกค้าในร้านเธอก็เลยพยายามที่จะวิ่งเข้าไปห้าม
แต่ปรากฏว่า พอเข้าไปห้ามห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่เลิกเธอโดนลูกหลงบาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึงด้วยซ้ำ
ทีนี้คุณเนติชาวเลยถามว่าเขาแย่งจีบสาวคนเดียวกันเหรอ

ไม่น่าใช่นะคะไม่น่าใช่เรื่องจีบสาวเสิร์ฟคนเดียวกันค่ะ

ทำไมอะทำไมถึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะ

อ้าวแล้วทะเลาะเรื่องอะไรอะ
นี่ไง

แล้วก็ออกไปแล้วแล้วนี่เล่นน้ำสงการอยู่ข้างหน้า
คุยกันแล้วก็วิ่งออกมา ครับ

แล้วนี่ก็เลยเออเห็นว่ามันเป็นลูกค้าที่ว่ามากิน
เป็นไรถึงทะเลาะอะไรพอไปห้ามปุ๊บนี่ก็โดน

เสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็แทงกัน

เกี่ยวกับแย่งจีบพนักงานในร้านเลยพวกนี้พี่อันนี้

มันพอจะมีความเป็นไปได้ ไม่นะ ไม่ค่ะ

พนักงานมาจีบได้ยังไงคะไม่รู้จัก

ทีนี้คุณเนติชาวก็ไปที่สพพุทธมนตรด้วย

ของกลางของกลางที่ว่านี่คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะจอดอยู่ที่โรงพัก
คุณเนติชาวบอกเห็นสภาพแล้วแบบขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะเลือดอาบรถเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าปัดเข็มไมค์
กระจกมองข้างไฟด้านหน้าเลือดนี่แบบเลอะเปลือเปื้อนไปหมดเลย
คือคาดว่าผู้ตายหลังจากโดนแทงแล้วคงพยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีตายออกมานะคะ
แต่สุดท้ายก็ล้มลงเสียชีวิตแทน คุณเนติชาวได้คุยกับป้านงนะคะ
นงเป็นป้าของผู้ตายค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้หลานไปบวชพระอยู่สามพรรษา
ศึกมาได้สองเดือนเองศึกออกมาก็มาหางานทำ
ไปเป็นลูกน้องที่ร้านขายยางรถยนต์เพิ่งทำงานได้เจ็ดวัน
ก็ตรงกับที่อภิวัตเล่าแหละเขาเพิ่งเข้างานได้หกเจ็ดวัน
ก่อนหน้านี้ป้านงบอกเพิ่งไปที่ห้องหลานชายไปหยิบเอาของรักของหวงมาเก็บเอาไว้เป็นสื่อแทนใจสองชิ้น
คือหนังสือสุทธิพระพิสุของหลานแล้วก็สร้อยพระขุนแผนอุ้มนาง
บอกว่าหลานมีอาการป่วย คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
ต้องกินยารักษาอย่างต่อเนื่องแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายใครนะ
ก็มีรางสังหรณ์แปลกอยู่เหมือนกันเพราะว่าคืนเกิดเหตุตีสองอะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นป้านงบอกได้ยินเสียงคนเคาะประตู
แล้วก็ได้ยินเสียงหลานนะพูดบอกป้าป้าเปิดประตูให้ผมหน่อย
ป้าก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ตอบเอ้าแล้วเองมานี่ได้ไงอะกล้อง
แต่มองไปหน้าประตูแล้วไม่เจอใครแล้วมือถือก็ดังขึ้นพอดี
เป็นสายจากกู้ภัยบอกป้าหลานป้าตายแล้วนะป้าช็อกเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมาได้ยินบอกว่าหลับตื่นได้ยิน
ป้าเปิดประตูให้แน่ เฮ้ยมึงเออเสียงกล้องนี่แหละ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงมายังไงบอกพอหันไปโทรศัพท์ดังใหญ่เลย
ก็เลยรับโทรศัพท์พอดีมาสงสัยมาพร้อมโทรศัพท์
ก็เลยรับโทรศัพท์แล้วก็มูลนิธิก็เลยบอกว่าเสียแล้ว
ก็มาบอกแน่เลยตอนที่ก่อนที่เราจะรู้สึกตัวน่ะ
เราเราครึ่งหลับครึ่งตื่นเราได้ยินเสียงว่าเปิดประตูเปิดประตูป้า
เร็วเร็วเอามึงมายังไงอะไร เดี๋ยวมึงเสียงค่อยค่อยหน่อย
เดี๋ยวป๊าตื่นเลยบอก เรื่องนี้พนักงานสอบสวนสภ.พุทธมณฑล
ก็สอบปากคำอภิวัตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยอมรับสารภาพ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีด
เดี๋ยวจะนำตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดนครปฐมวันพรุ่งนี้นะคะ